หลังจากตรดล็อคกัญชามาแล้วคุณผู้ชมฮะเราจะเริ่มเห็น
เนี่ยข้างหลังเนี่ยกัญชาเสรี
สายเขียวคว้าบ้องไม้มาดูดโชว์เลย
ที่เข้าสารใช่ไหมเราเห็นสับสับสับพันมวล
โชว์กันแบบขำหัวเราะเมื่อวาน พันลำพันลำ
พันลำพูดไปขำไปแต่นี่ดูดโชว์มันซะเลยไปดูหน่อยฮะ
ตัวจริงเสียงจริงนะคะ สายเขียวนะคะ มาบูรณาการให้คนรู้จักการใช้บ้องนะคะ
มีความรู้ความเข้าใจเรื่องกัญชาไหมครับ เราจะเริ่มต้นจาก ว่าถ้าเรา
เรามาให้ความรู้นะคะ มาบอกวิธีการใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ เพื่อคนได้ไม่สับสนนะคะ
ถามคุณผู้ชมถามพี่เบิร์ตถามคุณขวัญคิดว่าเขาใช้เพื่อการแพทย์ไหม
พี่ครับพี่เข้าใจผิดอะไรไปเยอะเลยนะฮะ
ไอ้วิธีการเสพเนี่ยนะครับการสูบเนี่ย
พี่ไม่ต้องมาแนะนำนะครับ แล้วก็แบบนี้มันมันโหดไปครับพี่ ค่ะ
ไอ้เฉพาะพันลำกันที่เข้าสารนั่นก็แม่
ก็โดนจัดระเบียบไปแล้วนะ นะครับคือเอาเอาแต่พอดีนะครับเสรี
ผมรู้ว่าเสรีแต่มันหนักไปครับพี่ครับ
นี่แหละฮะคนใช้ทวิตเตอร์เขาเอามาโพสต์ไว้ครับ
กลุ่มนี้เขาต้องใช้ว่าตั้งวงเลยนะ
เพราะเอาเก้าอี้เอาอะไรมาตั้งกันแบบนี้
แล้วก็เอาบ้องขึ้นมายกสูบพ่นควันปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยนะ
อยู่หน้าสถานบันเทิงปากซอยสีลมซอยสี่ครับ
จะเห็นชายเสื้อเหลืองนะคุณผู้ชมฮะ
ถือบ้องกัญชาแล้วก็ยกขึ้นมาสูบ
มีเสียงบรรยายของคนถ่ายด้วยว่า
มาสอนมาบอกวิธีใช้บ้องกัญชาให้ทุกคนรู้จัก
จะได้ไม่สับสนครับ
คนโพสต์เขียนแคปชั่นไว้ว่า

ถนนข้าวสารแค่ขายมาเจอสีลมสอนดูดเลย
แฮชแท็กไว้ว่ากระทรวงสาธารณสุขด้วยครับ

อยากจะไปเจอซะหน่อยจะไปเจอไหมเนี่ยแก๊งนี้ไปสีลมซอยสี่ตามสถานที่ในคลิปไม่เจอจะไปเจอได้ยังไงล่ะ นี่
แล้วฮะ ก็ไม่เจอแล้วครับ เจอแต่พ่อค้าแม่ค้าก็เลยลองถามหน่อยว่า
เอ๊ะพ่อค้าแม่ค้ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย
มันเกิดขึ้นสักสองสามวันก่อนแล้ว
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเขาเห็นกันหมดว่า
กลุ่มคนในคลิปเนี่ยมาประมาณสิบคนครับ

โชว์กันริมทางเท้าคลื้นเครงกันใหญ่เฮฮากันใหญ่

แล้วก็ไม่เคยเห็นมาแถวนี้อีกเลยครับ
จริงก็ไม่ได้
กลุ่มคนรวมเนี่ยก็จะเยอะประมาณสิบคน

ค่ะ ประมาณสองสามวันก่อน อ่า

ใครเดินผ่านไปผ่านมาเขาก็ยื่นเป็นตัว
บ้องไม้ไผ่บ้องกัญชาให้ค่ะ อืมจ

ที่เห็นเขาทำกันเป็นแบบ
เป็นการเป็นงานขนาดนี้ครับ
คนรวมๆเนี่ยก็ จะ เยอะประมาณนี่ทำ เป็นการเป็นงาน ขนาดนี้

มาฟังทางประหลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ

มุ่งหมายในการปลดล็อกกัญชาเสรี
เพื่อสนับสนุนกัญชาทางการแพทย์

พวกพี่เนี่ยวงนี้ใช้ผิดวัตถุประสงค์ไปเยอะเลยนะฮะ
กระทรวงสาธารณสุขไม่ได้สนับสนุนเรื่องของการสูบการเสพ

จึงต้องขับเคลื่อนให้มีการควบคุมป้องกันในกฎหมายกัญชงกัญชาครับ
สำหรับกฎหมายที่จะออกมาควบคุมการใช้กัญชานั้นเนี่ย
ตอนนี้รัฐสภากำลังร่างกฎหมายออกมาควบคุมอยู่
เบื้องต้นต้องเร่งทำความเข้าใจกับประชาชนเกี่ยวกับการใช้กัญชานะครับ
ผมย้ำอีกครั้งนะครับกัญชาเขาปลดล็อกเพื่อใช้ทางการแพทย์
ขีดเส้นใต้มากกว่าสามเส้นก็ได้นะครับ
ไม่ใช่เรื่องของการสันทนาการ
เดี๋ยวรอหน่อยรอกฎหมายหน่อยก็แล้วกันนะครับ